มาดูเรื่องของพฤติกรรมของคุณครูกันบ้างนะครับ
ลงมือกับเด็กทั้งด่าเด็ก
แล้วก็ด่าไปถึงต้นตระกูลของเด็กเลยนะฮะ
คนก็วิภาควิจารณ์ครูนั่นแหละว่าทำไมครูต้องทำขนาดนี้
มีทั้งปลาสมุดมีทั้งตบหัวเด็กชาย

ครับ เมื่อไหร่จะเสร็จ เมื่อไหร่จะเสร็จ ถ้าไม่เสร็จโดนนะ

แล้วก็ด่าไปถึงแบบบิดามารดา

ครูผู้ชายคนนี้ค่ะก็มีพฤติกรรมแบบนี้ในห้องเรียน
แล้วเด็กบางคนไม่ได้ทำการบ้านมาส่งไง

คือว่าเด็กปลาสมุดตบหัวเด็กกระชากผมเด็กเนี่ยนะคะ
ซึ่งคลิปนี้เนี่ยถูกโพสต์โดยเพจดังแล้วก็มีข้อความค่ะ
แชร์ว่าเน็ตโรงเรียนไหนไม่ทราบสดร้อน
นักเรียนสุดทนแอบถ่ายครูหัวร้อนนี่คนนะ

บางคนก็จะบอกว่าโอ๊ยทำไมครูต้องทำขนาดนี้

แต่ครูมาทำแบบนี้จะติดเป็นนิสัย
ครูเองก็เสียแถมยังทำให้เด็กไม่อยากมาเรียนอีก
บางคนก็บอกว่าให้ครูที่ไม่มีความเมตตาแบบนี้ลาออก
สอนเด็กแต่ใช้คำพูดแบบนี้ได้ยังไง

บางคนนะคุณผู้ชมเสียงแตกค่ะ
บอกว่าคุณครูท่านนี้จริงจังต่อหน้าที่

สังเกตจากการตรวจงานคือไม่ปล่อยผ่าน
ถ้าเด็กตั้งใจทำงานครูคงไม่ตวาดแบบนี้
ถ้าทำงานเรียบร้อยก็คงไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้
ทีนี้มีลูกศิษย์ของคุณครูคนนี้
มาโพสต์ชี้แจงเลยนะคะใต้โพสต์นี้
บอกว่าคุณครูคนนี้เป็นคุณครูที่ใจดีใส่ใจเด็ก
ไม่ปล่อยเด็กไม่ละเลยในหน้าที่
คือครูไม่อยากให้เด็กติดศูนย์
ครูจะไม่แจกเกรดเด็กจนเคยชิน
เขาเป็นซุปเปอร์ของคนฉลาดเลย
อาจารย์น่ารักค่ะเขาเสียงดังแค่ไหน
ก็แค่ให้เด็กกลัวเฉยเนี่ย
แล้วก็บอกอีกด้วยบอกว่าเด็กทุกคนในโรงเรียนเนี่ย

ยกเว้นน้องมหนึ่งที่เพิ่งเข้ามาใหม่
แล้วคนในโพสต์เขาก็บอกอีกด้วยนะคะ
บอกว่าเนี่ยกลางภาคจะกลางภาคแล้ว

คนในโพสต์นี้เขาเรียนอยู่ที่ไหนอะไรยังไง
คือก็คาดการณ์ว่าอาจจะเป็นโรงเรียนแห่งหนึ่ง

ตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบนะคะ